ที่เจอตั้งแต่วันที่หกกันยายนในพื้นที่ชุมชนที่ป่าอ้อยมาหาของกินนะคะ
แล้วก็ไปทำร้ายชาวบ้านบาดเจ็บกันไปห้ารายนะคะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้หนึ่งสัปดาห์แล้วยังจับตัวมันไม่ได้เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังออกค้นหากันทุกวันแหละค่ะที่แน่ๆยืนยันได้ว่าเจ้าหมีควายตัวนี้ยังอยู่นะคะ
เพราะว่าโดรนจับความร้อนเนี่ยมันจับความร้อนของหมีได้คุณผู้ชมลองดูจากภาพเนี่ยเลยค่ะ
เป็นภาพล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ใช้โดรนบินตรวจจับความร้อนสแกนค้นหาหมีควายนะคะ
จับความร้อนมันได้ช่วงค่ำเมื่อวานนี้มันไปนอนอยู่กลางไร่อ้อยค่ะไม่ได้มีท่าทีตกใจกลัวหรืออะไรเลยนะคะ
ที่รู้เพราะว่าตรวจสอบอัตราการเต้นหัวใจแล้วอยู่ที่หกสิบครั้งต่อนาทีคือเป็นอัตราเต้นปกติ
อย่างน้อยยืนยันได้ชัดเจนค่ะว่าหมีควายตัวนี้สบายใจดีไม่ได้ตกใจตื่นกลัวอะไรนะคะ
ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะปิดล้อมอยู่รอบป่าอ้อยก็ตามเพราะว่าถ้าเกิดมันตื่นเต้นเนี่ย
อัตราการเต้นหัวใจจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือเจ้าหน้าที่วางแผนเอากรงดักสัตว์ใส่ขนุนสุกกับผลไม้ไป
วางกลางไร่อ้อยเพื่อจะล่อหมีนะคะแล้วก็มีการเกาะกองไฟ
ตะข่ายเซ็นเซอร์ตรวจสอบความเคลื่อนไหวเพื่อรอปฏิบัติการอีกครั้ง
ในตอนเช้าวันถัดไปด้วย โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการแต่เช้าเลยนะคะ
อันดับแรกสิ่งต้องทำตามสไตล์ความเชื่อคนไทยขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก่อนเลยค่ะ
เพราะว่าที่ตามไล่หมีควายมาแต่ละวันยังไม่เคยขอขมาเลยนะคะ
ก็จุดทูบ วางของเส้นไหว้ขอขมาสารตายายต่างบนบานให้ภารกิจสำเร็จนะคะ
ของเส้นไหว้ก็มีทูบเก้าดอกหมูปิ้งข้าวเหนียวเงาะแล้วก็น้ำแดงค่ะ
เพราะมีเจ้าหน้าที่อุทยานคนนึงทำหน้าที่เป็นตัวล่อเป้า
ไปเจอเรื่องระทึกเข้าจังเลยค่ะ
ไปฟังเขาเล่าหน่อยค่ะ มันอยู่เรื่องนั้นมองตัวลอยปุ๊บที่แรกปลาอ้อยกันหนาเสียมันพุกมาอยู่แต่ มันออกมามันเห็นจังใดเนี่ยป่า ครับ มันก็โหกูเลยเด้ บัตรสองบัตรบัตรนี้บัตรสองขึ้นนี่บัตรสองเปิดปลาอ้อยใส่เลย
คือหมีควายตัวนี้เนี่ยมันตัวใหญ่นะคะสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรเกือบเท่าคนนั่นแหละ
น้ำหนักเนี่ยกว่าร้อยห้าสิบกิโลกรัมค่ะตอนนี้ตอนแรกก็คิดว่ามันคงจะเครียดอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าถูกปิดล้อมอยู่หลายวันแต่เท่าที่จับความร้อนได้ก็ดูนอนสบายใจเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังอะค่ะว่าเขาไปเจอแบบประจันหน้ามันจังๆเลยอะ
มันลุกขึ้นยืนสองขากางแขนขู่ด้วยแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยิงยาสลบได้เพราะว่ายิงไม่ถนัดนะคะ
วันนี้เราต้องส่งคนนี้ไปเลยค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เขาไปตามล่าปอบกับกระสือมาที่บุรีรำแล้ว
แล้วให้เขามาล่าหมีควายต่อคุณกิติศักดิ์
ลงพื้นที่ไปร่วมภารกิจกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะไปตามล่าหมีควาย
ปฏิบัติการครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเกือบร้อยคน
แบ่งเป็นทีมมีชุดบินโดรนสามทีมค่ะ
มีชุดพารามอเตอร์สี่เครื่องมีทีมรถไถอีกสามคัน
เจ้าหน้าที่พร้อมปืนยิงยาสลบทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ประจำการบนนั่งร้านอีกสามสิบคน
อาสาสมัครชาวบ้านและอาสาสมัครกู้ภัยอีกรวมทั้งหมดก็เนี่ยค่ะร้อยคนได้
คือวันนี้นะคะก็กระจายกำลังปิดล้อมไร่อ้อยยี่สิบเจ็ดไร่
เมื่อคืนเจ้าหน้าที่ล้อมตะข่ายเอาไว้หมดแล้วเพื่อกันไม่ให้หมีควายวิ่งออกไปไกลเกินกว่านี้
แผนปฏิบัติการวันนี้ก็คือขับรถไถ ลุยเข้าไปในไร่อ้อย
เพื่อที่จะผลักดันหมีควายให้ออกมาทางทิศตะวันตกนะคะ
คือตรงนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ล้อมตะข่ายเอาไว้ถ้าหมีควายวิ่งออกมาก็จะติดตะข่าย
จากนั้นก็จะยิงยาสลบค่ะส่วนทางอากาศก็บินโดรนกดดัน
มีเจ้าหน้าที่พารามอเตอร์บินสำรวจเหนือไร่อ้อยรัศมี ยี่สิบเจ็ด ไร่
ตรงจุดที่เมื่อคืนนี้ตรวจพบว่าหมีควายไปหลบซ่อนตัวอยู่นะคะ
แต่เดี๋ยวให้ไปดูภาพล่าสุดที่เราได้มาเป็นภาพที่ชัดและใกล้ที่สุดนี่ค่ะ
ภาพนี้นะคะเป็นภาพจากโดรนของเจ้าหน้าที่จับภาพเอาไว้ได้
หมอบอยู่ในดงอ้อยแบบนี้ค่ะจุดดำๆเนี่ยแหละค่ะคือเจ้าหมีนะคะ
นี่แต่ก็เหมือนกับมันกำลังระแวงอะไรอยู่เหมือนกับก้มหลบอยู่
เจ้าหน้าที่ก็คือตอนนี้รู้พิกัดชัดๆของมัน แต่ยังไม่ได้ส่งกำลังเข้าไปใกล้
เพราะยังอันตรายอยู่นะคะแค่รู้พิกัดแล้วว่าอยู่ตรงนี้
คือต้องบอกว่าสังเกตจากพฤติกรรมของมันแล้วที่เนี่ยค่ะหมอบอยู่ในท่าระวังตัวแต่ไม่ขยับไปไหน
ตรวจสอบเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจก็ยังเป็นปกติดีไม่ได้ตื่นเต้นตื่นกลัวอะไร
ก็เลยยังตอบไม่ได้ว่าเจ้าหมีตัวนี้เนี่ยมันเป็นหมีบ้านหรือเป็นหมีป่า
เพราะจากการที่เจ้าหน้าที่เอาผลไม้ไปล่อถ้าเป็นหมีป่าเนี่ยมันต้องออกมากินแล้ว
แต่ถ้าหมีบ้านมันจะไม่ออกมาเพราะว่ามันเป็นหมี่เลี้ยงมันหาอาหารเองไม่เป็นนะคะ
ส่วนบรรยากาศช่วงกลางคืนวันนี้นะคะคุณกิติศักดิ์เองยังเฝ้าปฏิบัติการนี้อยู่กับเจ้าหน้าที่ค่ะ
เราได้ข้อมูลจากทีมงานว่าจะมีการใช้โดรนบินจับความร้อนอีกครั้ง
พิกัดตรงไหนจะยิงยาสลบใส่ทันทีไม่รอจนถึงเช้าเหมือนเมื่อวานแล้วนะคะ
คุณติก็ต้องระวังตัวด้วยนะ